ในเรื่องนี้เนี่ยท่านจุรินทร์เนี่ยได้มอบให้กับ ทางคุณ คุณพีเนี่ยเป็นผู้รับมอบนะ
มาร้องทุกข์นะครับดำเนินคดี

ทั้งหมดห้ากรรมฮะ
บคอมพิวเตอร์กับข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยภาพ
และและเสียงนิดเดียวเองนิดเดียวสามารถเข้าไปฮะเดี๋ยวผมบอกให้ฮะเดี๋ยวนิดเดียวฮะ
ทั้งหมดเลย ผมขอให้นักข่าวไปดูจากตรงนั้นดีกว่านะ ถ้าคุณอัจฉริยะมีการเข้าขอโทษ แล้วก็ไลฟ์สดให้ใหม่อะไรทางได้ปรึกษาทางคุณจุรินทร์ไหมคะว่าจะถอนแจ้งความหรือจะดำเนินการยังไง ต่อ ก็ ด้วยความที่ผม ทำคดีให้ท่านมาสามสิบกว่าปี
นะครับ ปกติแล้วถ้าท่านทำแล้วเนี่ย จะไม่มีการคุย
ต้องถึงที่สุดอย่างเดียว สิ่งหนึ่งที่เราอยากทำก็คือว่า
พิสูจน์ความจริงให้ประชาชนได้เห็นว่าความจริงมันคืออะไร
เพราะท่านจุรินทร์คือนักการเมืองนะครับ พร้อมที่จะให้ตรวจสอบ
ใครมีหลักฐานมีอะไรนะครับ ที่จะอ้างอิงหรือเป็นไปตามข้อกล่าวหาของคุณอัจฉริยะ
สามารถออกมาแสดงได้เลย ทางทางท่านรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านพร้อมเสมอ ท่านพร้อมที่จะให้ตรวจ
ต่อ ก็คือจะเอาคดีให้ถึงชั้นศาลจนกระ
มีการตัดสิน อะไรนะครับ
คดีถึงที่สุดแน่นอนครับ คือประเด็นก็คือ
ต้องให้ความจริงปรากฏต่อประชาชน ว่าความจริงมันคืออะไร
มีอะไรที่คุณพูดมาแสดง ผมยืนยันนะวันนี้เลยนะครับว่า
ไม่มีการเจรจา ต้องพิสูจน์ความจริงอย่างเดียว
ทางผู้รับมอบอำนาจทำเอกสารมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะจะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับถ้า
เข้าข่ายความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ
ครับ ครับผมใช่ครับ ไว้ก่อน แล้วก็ตรวจสอบอีกที ถ้าตรวจสอบปุ๊บจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายอะไรมาไหมฮะ ก็เดี๋ยวขอขอ

ทนายมอบให้ถ้าถ้าเข้าข่ายความผิดก็

จากพบพนักงานสอบสวนครับ ในเบื้องต้นเขาข่ายความผิดยังไม่สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาอะไรได้ใช่ไหมครับ เอ่อ

เป็นจำนวนมากเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางพนักงานสอบสวนตรวจสอบก่อน